ไปดูรูปปั้นกระทิงยักษ์สูงสามเมตรที่วังน้ำเขียวดีกว่าคุณผู้ชม
ไปดูนะฮะนี่ชาวบ้านเขาไปกัน ที่ไหนฮะเนี่ยเป็นจุดสกัดเขาสูงเขาแผงม้า
อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
นักท่องเที่ยวไปจังหวัดอากาศหนาวแล้วก็ไปถ่ายรูปกับกระทิงยักษ์แบบนี้
นี่ตัวปลอมนะอุ้ยเกิดอะไรขึ้น หางขาดเหรอคะ? ทำไมฮะ
นี่ครับคือเขาก็ไปส่องดูบรรยากาศเรื่องของฝูงกระทิง
คือมันมีกระทิงจริงอยู่เหมือนกันนะแต่ที่มิ้นเห็นเนี่ยคือเออหางมันขาดไป
คือคนเข้าไปส่องดูฝูงกระทิงออกจากป่าตัวจริงมีเหมือนกันนะฮะ
คือเขาก็ไม่พลาดแต่ว่าก็ไปเห็นเรื่องของหางหางขาด
แต่ปรากฏรอยขีดยาวด้านหลังเลยหางมันหายไปมันหัก

ร่องรอยที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ฝีมือของคน

ก็เลยแบบชนเข้าไปคือกระทิงตัวจริงไปควิดเอา

พอควิดแล้วก็คงงงเหมือนกันนะว่า ทำไมมันไม่เจ็บเลยอะ เออ
ทำไมดูไม่สะทกสถานสะเทือนอะไรเลย

ตัวใหญ่เนี่ยมันลุกล้ำที่ดิน

ก็อยู่มายืนตั้งตางานอยู่เฉยเลย เขาก็เลยวิ่งเข้าไปขวิด
จนหางรูปปั้นเนี่ยหักขาดแบบนี้เลย

คือตัวจริงเขาก็ไม่รู้ว่านี่รูปปั้นไงเออ

ขนาดนี้ เออนะฮะอืมก็เลยเอาบรรยากาศมาฝากกันแบบนี้นะครับ